ไป อยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่

ที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
คุณผู้ชมคะที่นี่ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่ง
เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของประเทศไทยค่ะ
ที่มีการจัดสวดมนต์ข้ามปีเป็นประจำทุกๆวัน
เนื่องจากว่านามของวัดเป็นมงคล
ทำให้หลายคนเนี่ยนะคะอยากจะเข้าไปอยู่ภายในวัดแห่งนี้
ในคืนวันข้ามปีนั่นเองค่ะ
สวดมนต์ข้ามปีหนึ่งในกิจกรรมมงคล
ที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยนิยมปฏิบัติกันมา

ด้วยความเชื่อที่ว่าการได้เริ่มต้นปีใหม่
ด้วยสิ่งที่เป็นมงคลต่อการเริ่มศักราชใหม่

ที่ทำให้เจริญสติเกิดสมาธิจิตใจสงบสุข
ในแต่ละปีจึงมีผู้คนจำนวนไม่น้อยค่ะ
ที่เดินทางไปสวดมนต์ข้ามปีณวัดแห่งนี้
โดยเฉพาะพื้นที่ภายในรั้วรอบพระปรางอรุณ
ซึ่งเพิ่งบูรณะเสร็จสิ้นไปในปีนี้

ที่หลายคนอยากเข้ามานั่งเพื่อสวดมนต์ข้ามปี
เนื่องจากเปรียบเสมือนเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล
ที่มีองค์อมรินและเทวดาอารักษ์คอยอำนวยอวยชัยอยู่รายล้อม
ซึ่งในปีนี้ทางวัดก็ระบุว่า
สามารถที่จะรองรับประชาชนในพื้นที่จุดดังกล่าวได้เพียง หนึ่งพันห้าร้อย คนเท่านั้น
โดยที่วัดอรุณจะเริ่มสวดมนต์ตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเป็นต้นไปค่ะ
วัดอรุณราชรามเราจะเริ่มสวดในช่วงเวลาสองทุ่มครึ่ง

ก็คือจะเป็นการทำบุญเพื่อน้อมอุทิศถวายแด่รัชกาลที่เก้า
คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งพวกเราเคารพนับถือแม้ท่านจะสวรรคตไปแล้วก็ตาม
แต่พวกเราก็ยังรู้สึกว่าพวกเราอยู่เย็นเป็นสุขได้
อยู่ได้อย่างมีความสุขเท่าเทียมกับประเทศอื่นเขาด้วยบารมีของพระองค์
แม้ว่าวันนี้จะล่วงเลยมาเป็นปีแล้วแต่ความรักความอะไรเรายังมีอยู่
เพราะฉะนั้นทางวัดอรุณราชรามจึงได้จัดพิธีทำบุญเพื่อน้อมอุทิศถวาย
พระองค์ท่านในช่วงเวลาคำรบที่หนึ่ง
ส่วนขับรถที่สองเราจะเริ่มประมาณสี่ทุ่มครึ่งโดยประมาณหรือห้าทุ่ม
เราก็จะเริ่มสวดพระปริศด้วยบทสวดมนต์พระราชทาน
ที่พระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานให้ทั่วประเทศได้สวดพร้อมกันทั้งหมด
สำหรับคุณผู้ชมที่จะเดินทางไปสวดมนต์ข้ามปีที่วัดอรุณค่ะ
ปีนี้ทางวัดบอกว่าสามารถจะรองรับประชาชนได้ประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพัน คนนะคะ
โดยกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีถวายเป็นพระราชกุศล
เสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย
ต้อนรับปีใหม่วิถีธรรมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ วัดอรุณราชวราราม
เริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
และไทยรัฐทีวีของเราก็จะเป็นจุดศูนย์กลางที่จะถ่ายทอด
วันสวดมนต์ข้ามปีนะคะไปยังคุณผู้ชมด้วย